วันนี้บนหน้าจอไทยรัฐนะครับยังมีหนึ่งรายการสำคัญนัดสุดท้ายของ
เกมอุ่นเครื่องกับทีมในหลีกรอง
ลงสนามเพื่อทดสอบระบบนะครับหลังจากเข้าสู่ยุคไร้ซูเปอร์สตาร์อย่างเต็มตัว
นำโดยกัปตันทีมอย่างวัฒนาพลายนุ่ม
ขณะที่นักเตะใหม่ของทีมอย่างพิชาอุตรา
ฉัดมงคลทองคีรีแล้วก็ภูมินแก้วตา
น่าจะเป็นเกมที่ทั้งคู่นั้นได้ลงสนามเช่นเดียวกัน
ฝากของชมบุรีแมชนี้ครับจะมีการโรเตชั่นผู้เล่น
หลังจากในเกมแรกสามารถทำผลงานได้ดี
จะยังมีผู้เล่นแกนหลักอย่างธีรเทพวิโนไทย
แล้วก็เกือกฤทธวีการรวมถึงนักเตะดาวรุ่งอย่างกฤษฎากาแมน
และวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ ทั้งคู่นั้นเจอกันมาแล้ว
ปรากฏว่ากิเลนพยองเมืองทองเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อ
เข้าสัญญาณถ่ายละสดในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที
ในเวลา สี่โมงเย็นห้านาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาห้านาที นอกเหนือจากการชมสดทางหน้าจอไทยรัฐ